แล้วก็จะเห็นการเคลื่อนไหวที่จะเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามา
ก็คือพื้นที่สนามฟุตบอลของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย ใช่ครับ
หลังจากที่เข้าไปในช่วงเช้าตอนนี้
ผู้ชุมนุมมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงแล้วนะ
ถ้ามีภาพแผนที่ของทางพื้นที่ท้องสนามหลวง
จุดเวทีการชุมนุมเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับทุกผู้ชมครับ
หรือว่าถ้าจะเป็นในส่วนของการเตรียมกำลังในการรับมือ

เราก็จะให้ดูนะฮะว่าตำรวจเนี่ยเตรียม
วิธีแบบไหนอะไรยังไงในการที่จะรับมือผู้ชุมนุมได้บ้างนะครับ
นี่ฮะนี่คือการเตรียมกำลังรับมือ
ของผู้ชุมนุมนะครับโดยทางตำรวจนะครับ

ไปประจำกลางอยู่ตั้งแต่นู่นนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
จำนวนสามกองร้อยด้วยกันก็สี่ร้อยห้าสิบนาย
ก็เข้าไปประจำการนะครับโดยเฉพาะต้องไปดูแลเรื่องของสถานที่
ราชการสำคัญสำคัญต่าง ทั้งตึกไทยคู่ฟ้า
ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับธรรมเนียบเองก็จะมีตึกบัญชาการด้วยทั้งหมด
เป็นเขตห่วงห้ามทั้งหมดเลยนะแล้วเขาก็มีการเพิ่มเรื่องของกล้องนะ
แหละว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้ก็จะเดินไปที่ทำเนียบด้วย
แม้ท่านนายกบอกว่ามาได้นะแต่ไม่สมควรจะมาแต่ว่า
ผู้ชุมนุมก็ย้ำว่าก็จะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องต่างนะครับ
นี่คือธรรมเนียบนะธรรมเนียบจะใช้สามกองร้อยกองร้อยละร้อยห้าสิบนายก็สี่ร้อยห้าสิบนายนะครับ
ถ้าเป็นในส่วนของสนามหลวงนะครับท่านผู้ชมครับ
การเตรียมกำลังในการดูแลผู้ชุมนุมนะครับ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสนามหลวงใช้หกกองร้อยนะครับ
กกองร้อยก็เก้าร้อยนายนะครับพื้นที่ท้องสนามหลวงนะฮะ
จะเห็นเส้นแดงตรงนี้นะครับคือจุดต่างที่เจ้าหน้าที่
จะไปประจำจุดนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ด้วยนะฮะ ครับ
แล้วก็จะมีส่วนของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ

ตำรวจก็อยู่ที่นี่ประมาณสามกองร้อยเช่นเดียวกันนะฮะสี่ร้อยห้าสิบนาย
ดูแลรอบธรรมศาสตร์เลยนะก็แน่นอนต้องเตรียมพร้อม
ทั้งประตูด้านฝั่งสนามหลวงเอง
ฝั่งท่าพระจันทร์หรือว่าทางฝั่งถนนพระอาทิตย์เองก็ดีนะฮะตำรวจก็
ตรงนี้อีกสามกองร้อยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็อย่างที่เราทราบดีว่าไม่ได้อยู่ธรรมศาสตร์แล้ว
ออกไปอยู่ที่บริเวณสนามหลวงหมดแล้วนะครับ
ที่พระบรมหารัชวังนะครับก็คือ จุดที่จะอยู่
พื้นที่แถวแถวท้องสนามหลวง นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะกัน ครับ
พื้นที่ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับในการตั้งแผงเหล็กนะฮะ
กั้นเอาไว้มีรถน้ำนะครับไม่ให้เข้าไปใกล้นะครับ
เกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรตามกฎหมายนะครับ กำลังตำรวจเนี่ย
จะวางเอาไว้สี่กองร้อยนะครับหกร้อยนายด้วยกันนะครับ
ก็จะมาจากหลายพื้นที่นะครับทั้ง
กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะมีจากภูธรจังหวัดตราด
มาด้วยนะครับมีที่ชนบุรีด้วยแล้วก็ที่มหาสรคามด้วยนะครับ

เราไปดูเรื่องของเส้นทางการจราจรหน่อยแล้วกัน

เราจะใช้เส้นทางไหนได้บ้างกับเรื่องของการแจ้งเลี่ยงเส้นทาง
การจราจรจากทางด้านของบชนนะวันนี้รวมทั้งวันพรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยว
ท่านจะขับรถเข้ามาแล้วก็จะประสบกับเรื่องของการจราจรติดขัดต่าง
แน่นอนนะฮะรอบสนามหลวงเองตอนนี้ผู้ชุมนุมก็เข้ามาอยู่แล้ว
ก็จะมีรอบถนนราชดำเนินใน
ต่อเนื่องไปทางด้านของฝั่งทนก็คือสะพานถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าต่าง
ต่อเนื่องไปถนนตันนาวถนนดินสอ
แล้วถ้าเกิดเขามีการเดินไปพรุ่งนี้เนี่ยมันก็ต่อเนื่องไปถนนราชดำเนินกลาง
ราชดำเนินนอกนะฮะอาจจะติดขัดพ่วงไปถึงวิสุทธิกษัตริย์หลานหลวงเองก็ดี
หรือว่าถนนจักรพรรดิพงศ์เองก็ดีเนี่ย
รอบพื้นที่นี้ถ้าเลี่ยงได้วันนี้พรุ่งนี้ก็อยากจะให้เลี่ยง
เข้ามาอาจจะติดขัดเล็กน้อยนะครับ ครับ

เรื่องของพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะนะครับ
ตรงนี้ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่วันนี้เขาไปแจ้งเตือน
เขาไปแจ้งเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตามนี่แหละครับตามพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับ

ถ้าดูเฉพาะในส่วนของพื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้บอกเอาไว้นะครับ
ก็คือการไปปักหลักชุมนุมนะครับแล้วก็
พื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้า
จะยึดตามพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับต้องมีระยะห่าง
ธรรมเนียบรัฐบาล ห้าสิบ เมตร นะนี่ตามกฎหมายนะครับ ครับ
ผู้ชุมนุมจะเข้าไปไม่ได้นะครับ ส่วนเขต
พระราชฐานนะครับต้องมีระยะห่างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ครับ
จะเข้าไปไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่จะกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าพรุ่งนี้จะมีการเดินขบวนนะครับ
ไปยังธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นข้อเรียกร้องเนี่ย
นะฮะก็จะให้มาได้แค่สะพานมะขวานรังสรรค์ ครับ
จะให้สิ้นสุดแค่นี้นะครับถ้ายึดตามกฎหมายนะครับ
ในการจะห่างพื้นที่ต่างด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎร นะฮะซึ่งเขามี ใช่ครับ
แนวร่วมมาเยอะนะครับก่อนหน้านี้ใช้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
คืนนี้ตั้งเวทีปราศัยณขณะนี้อยู่ที่ท้องสนามหลวง
ครับ จะปักหลักค้างคืนนะครับหลังจากค้างคืนคืนนี้แล้ว
พรุ่งนี้เช้านะครับแปดนาฬิกาแกนนำบอกว่าจะตั้ง
ขบวนนะครับตั้งขบวนเพื่อจะเดินขบวนไปยื่นข้อเรียกร้อง
ยังรัฐบาลครับก่อนหน้านี้นะครับเคยประกาศเอาไว้ว่า
จะไปยื่นข้อเรียกร้องที่ธรรมเนียบรัฐบาล ใช่ครับ
แต่เมื่อวานนี้นะครับท่าทีล่าสุดของทางแกนนำเนี่ยทางแกนนำ
ของกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่ายังไม่แน่ใจ คือไปเนี่ย อ่า
ไปแน่ครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหน จะไปที่ทำเนียบ
หรือจะไปที่ไหน ทั้งการไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องแล้วก็
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องจับตานะครับ
เมื่อออกเดินจากทางสนามหลวงไปแล้วเนี่ย
แน่นอนว่าก็ต้องไปตามถนนราชดำเนินกลาง ผ่านราชดำเนินกลาง ใช่ครับ
แล้วก็ไปถึงรัชดำเนินนอกนะฮะตรงรัชดำเนินกลางเนี่ยจะผ่าน
อนุสวรีประชาธิปไตยนะครับผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
แล้วจะไปถึงจุดสะพานมัฆวานรังสรรค์ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า ครับ
ให้มาแค่นั้น ไปต่อไม่ได้นะฮะ ส่วนทางกลุ่มผู้ชุมนุม
บอกว่าถ้าจะมารับหนังสือเรียกร้องของ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยต้องเป็นระดับรองนายกขึ้นไป
นะฮะต้องเป็นรองนายกขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ว่ารัฐบาล อืม
ให้ใครมารับหนังสือครับแล้วถ้าไม่ได้ไปทำเนียบนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
วันพรุ่งนี้จะไปที่ไหนแปดโมงเช้านะครับที่
นัดเดินขบวนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเดินขบวนได้ตอน
กี่โมงและจะใช้เวลามากน้อยขนาดไหนก่อนจะไปถึงจุดที่เขาบอกว่า
เขาต้องการไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ครับคุณผู้ชมติดตามหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีนะครับเราก็ติดตั้งแต่คืนนี้ถึงเช้าเลยคุณผู้ชม